เดี๋ยวเรื่องนี้นะคะต้องให้ตำรวจสนลุมพินีได้ชี้แจงด้วยนะคะ
เพราะว่ามีผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
แล้วก็ให้รุ่นน้องยืมรถจักรยานยนต์ไปขี่ปรากฏว่ารุ่นน้องเนี่ยไปชน
รถจักรยานยนต์ก็เลยถูกยึดเก็บเอาไว้ที่สอนอลุมพินี
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะทีเนี้ยพอเขาจะไปเอารถคืน
แต่รถไม่อยู่ที่สอนอแล้วครับแล้วก็แจ้งความเอาไว้
ก็ไม่มีการตอบรับไม่มีการรับผิดชอบจากตำรวจเลย
ส่วนรุ่นน้องที่ยืมรถจักรยานยนต์ไปก็ปิดเฟซบุ๊กหนีหายไปแล้ว
ติดต่อไม่ได้แล้วด้วยอะค่ะอืมตำรวจที่ยึดรถไปก็ติดต่อไม่ได้เช่นเดียวกัน
เขาก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้จะทำยังไงดี
รถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้อยู่ในโรงพักอยู่ในความดูแลของตำรวจ
มันจะหายไปง่ายง่ายได้ยังไง เราให้ทีมข่าวของเราตามให้ค่ะ
เราให้คุณทีมข่าวของเราไปคุยกับนายพาคินกวินฤทธิโชคเจ้าของรถนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าที่ต้องมาร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลก็เพราะว่า
เขาบอกว่าเขาเนี่ยให้นายเมธาพัฒน์เนินแสงเป็นรุ่นน้องนะคะ
เอารถไปแล้วก็ไปผ่อนไปผ่อนต่อเองนะตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แต่ว่าเก้ากุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะรุ่นน้องคนนี้เอารถจักรยานยนต์คันนี้ไปขี่
แล้วไปชนกับรถกระบะแถวแถวถนนวิทยุ ร้อยตำรวจเอกนัทพล
ร้อยเวรเจ้าของคดีก็เลยยึดรถจักรยานยนต์คันนี้ไว้
เก็บไว้ที่สอนอลุมพินีเพราะตอนเกิดเหตุ
นายเมธาพัฒน์ไม่ใช่เจ้าของรถก็เลยไม่สามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้
เพราะชื่อยังเป็นชื่อของนายพาคินคนเดิมอะค่ะชื่อของผู้เสียหายยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
ทีนี้ก็ต้องยึดรถเอาไว้เพื่อตรวจสอบว่าเจ้าของตัวจริงคือใคร
หลังเกิดเหตุตัวนายเมธาพัฒน์ก็ไม่ได้บอกความจริงนะคะ
ว่าไปเฉียวชนไปเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกยึดเอาไว้ที่โรงพัก
แต่พอเดือนมีนาคมนายพาคินบอกว่าเริ่มเอกใจเรื่องรถ
เพราะรุ่นน้องเริ่มบ่ายเบี่ยงไม่พูดถึงเรื่องการผ่อนรถ
เริ่มหนีหายไปเริ่มหายหน้าหายตาไปผ่อนไปได้แค่สามสี่งวดนะคะแล้ว
ก็หายเงียบไปแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ร้อยเวรเจ้าของคดี
ถูกพักราชการไปด้วยเพราะว่าเขาไปทำผิดวินัย
แต่เขาก็ไม่ได้รู้ข้อมูลนะว่าทำผิดวินัยอะไร
แต่ว่าเป็นร้อยเวรเจ้าของคดีที่ยึดรถจักรยานยนต์ของเขาพอดีอะค่ะ
ทีนี้ก็เลยหายไปทั้งคู่เลยทั้งรุ่นน้องทั้งตำรวจนะคะ
มาสี่เดือนแล้วอะค่ะเพิ่งจะมารู้ความจริงว่า
รถเนี่ยไปเฉียวชนกับรถกระบะแล้วตำรวจก็ยึดเอาไว้
ทีนี้ค่ะทางประกันภัยก็ติดต่อมาเรื่องของการเคลมประกัน
แล้วเขาก็เลยไปติดต่อกับทางตำรวจสน ลุมพินี
ที่ยึดรถเอาไว้ถามหาเรื่องรถแต่เขาบอกว่า
เขายังไม่ได้คำตอบเลยจากทางตำรวจนะคะ
คนนี้เดือดร้อนเรื่องรถ ไม่มีรถมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็สงสารผมก็เลยให้
เขาไปผ่อนเอาให้เขาไปใช้ผ่อนต่อกับ
ผมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกความจริงผมอะตอนที่ประกันมาเคลียร์ด้วยแล้วเขาก็มาด้วย เดือนมิถุนาครับ ตอนนั้นเป็นเดือนไหน ได้ถามเขากลับไปไหมว่าทำไมทุกคนมาออก เขาบอกว่าเขากลัวครับ ใช่ กลัวกลัวผมด่าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่โอเคคือ หาคนรับผิดชอบไม่ได้ กลัวอะไร
แล้วก็ตัวต้นเหตุอยู่ไหนก็ไม่รู้
ถ้าเขาเอารถผมไปแล้วเกิดมีคดีความอะไรขึ้นมา
แล้วรถเป็นชื่อผมนี่ผมก็เดือดร้อนช่วยรับผิดชอบอะครับ
คือผมก็เป็นผู้เสียหายก็อยากให้รับผิดชอบในส่วนนี้

ปัญหาก็คือว่าตอนนี้รถจักรยานยนต์เขาหายไปแล้ว

ว่าจะรู้ความจริงจากรุ่นน้องที่ให้เอารถไปยืมขี่แล้วก็ผ่อนกับเขา
จะโครงจะเคลมประกันอะไรชนใช้ให้กับผู้เสียหายอะไรพวกนี้นะครับ
นายพาคินก็เลยเอาหลักฐานลงบันทึกประจำวันว่ารถหายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ลุมพินีนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทยุทธทองอยู่รองภูมิกับการสอบสวนได้ให้ผู้เสียหายแจ้งความกรณีรถหายกับพนักงานสอบสวนใหม่นะครับ
เพราะว่ามันเป็นคนละคดีกับคดีรถจักรยานยนต์ของเขาไปเฉียวชนนะครับ
แต่ไม่ได้ลงในสมุดคุมของพนักงานสอบสวนว่าตรวจยึดรถจักรยานยนต์มาจากใคร
ซึ่งในทางปฏิบัติกรณีรถที่ประสบอุบัติเหตุโดยผู้ขับขี่ไม่ใช่เจ้าของรถ
ตำรวจสามารถยึดรถไปเก็บไว้เพื่อรอตรวจสอบความเป็นเจ้าของได้
หลังจากนั้นเจ้าของรถต้องมาแสดงตัวเพื่อขอรถคืนแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายในคดีอุบัติเหตุ
แต่กรณีนี้ผ่านมาสี่เดือนเจ้าของรถเพิ่งรู้ว่ารถตัวเองถูกเฉียวชนแล้วก็รถอยู่ที่สอนอ
แต่พอมาสอนอรถไม่อยู่รถหาย ส่วนร้อยเวรเจ้าของคดีถูกพักราชการ
เรื่องต้นตำรวจนะครับบอกว่า เดี๋ยวให้ตำรวจที่มารับคดีต่อจากร้อยเวรคนเก่านะ
ได้ทำการอายัดทะเบียนรถแล้วก็ออกหมายเรียกให้ร้อยตำรวจเอกนัทพลมาให้ปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วจะประสานชุดสืบสวนให้ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในสอนอลุมพินีให้
เพราะรถมันจอดที่สอนอ ถ้ามันหายไปมันต้องมีใครออกเอาออกจากสอนอ ใช่
แล้วเขาว่ากันว่ามันมีรถของกลางหายไปหลายครั้งแล้วด้วย
เผลออาจจะเจอคันอื่นอีก ใครมีกรณีแบบนี้ก็รีบติดต่อสอนอลุมพินีนะฮะ นะคะ
เขาจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทีเดียวนะครับ